แต่ว่าเรื่องต่อไปเนี่ยก็เรื่องใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะ
พี่แจ๊ดชวนชื่นเนี่ยตลกรูปหล่อพ่อรวยเก่งติดแก๊ส
ก็คือลูกชายคนโตคนนึงแล้วก็ผู้หญิงคนรองอีกสองคนนะคะ
ล่าสุดเลยพี่แจ๊กกะรีนวันนี้ได้เจอภรรยาคนสวยของพี่แจ๊ด
บอกว่าไม่เคยคิดจะปิดบังเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
แล้วการตัดสินใจออกมาบอกสังคมแบบนี้
มันทำให้ครอบครัวเขารู้สึกเหมือนว่าปลดล็อกความรู้สึกกันไปได้เลยอะค่ะ

เราพอมาอยู่ในช่วงที่เด็กเริ่มโตและเริ่มรู้เรื่องแล้วอะไรอย่างนี้
หน้าที่ของเราก็คือเปิดออกมาเพื่อให้เขาได้มีพื้นที่ในสังคม
ที่มาที่ไปอย่างที่แจ๊ดบอกก็จะไม่บอกอะไรอย่างนี้
มันมันไม่มีอะไรจำเป็นต้องบอกอะ
แค่รู้ว่ามันเป็นลูกของพวกเราเท่านั้นเอง

เพราะว่าเด็กมันคือผ้าขาวเราไม่อยากไปสอดแทรก
หรือสอดใส่อะไรที่ เดี๋ยว มันก็ไม่ดีต่อเขาอะไร
มันค่อนข้างเป็นเรื่องที่เซ็นสิทีฟสำหรับเด็ก
ทุกคนเรียกเรียกมะมี่หมดเราก็ดูแลเขามาตั้งแต่เขายังเด็กอะ
ก็เราอยู่ด้วยกันมาตลอดตลอดเวลาเลย
แต่ว่าเราแค่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครเห็นเท่านั้นเอง
เป็นความรู้สึกจากพี่แจงนะคะภรรยาของพี่แจ๊ด
คือพี่แจงก็ดูแลน้องทุกคนเป็นอย่างดี

แล้วอย่างที่พี่แจงบอกแหละว่าเด็กคือผ้าขาวอะ
ที่ไม่อยากให้น้องมาเปื้อนอะไรใดทั้งสิ้น

ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่อึดอัดอีกต่อไป
คนจะได้ไม่ต้องมาตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคนนั้นลูก

คือออกมาโพสต์แบบว่าเป็นวันนี้ที่รอคอยเลย
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันไปนะคะ